คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ
อายุสิบสี่ที่อุบลราชธานีทางญาติบอกทีมข่าวของเราว่าช่วยหน่อยเถอะ
เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลก
อยู่ดีก็กรีดร้องแล้วลักษณะคล้ายกับถูกผีปอบเข้าสิง
เดี๋ยวมีสองคลิปให้ดูไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะนี่คือเสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
ดิ้นทุรนทุรายหายใจเหนื่อยหอบแล้วก็มีเพลงเป็นเพลงอีสานพื้นบ้าน
ส่วนอีกคลิปหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็แบบโอ้ยร้องด้วยความทรมานเหมือนกัน
เอามือกุมท้องด้วยอะไรด้วย
คือทุกครั้งที่เธอมีอาการแบบนี้ค่ะ
ญาติจะเปิดดนตรีอีสานพื้นบ้านให้ฟัง
คล้ายกับการทำพิธีปอบผีฟ้า
คนที่ทำพิธีเป่าแคนนะคะก็เลยจะได้ยินเสียงดนตรีแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสร้างหอมอำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานี

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นเด็กอายุสิบสี่ค่ะ
ไปถึงนะคะน้องลีนั่งอยู่ที่เปรย์นะคะ

ไม่ค่อยได้พูดอะไรนั่งไกลเปรย์แบบนี้แล้วติบอกว่าน้องหน้าบึ้ง
ตาขวางเลยแล้วก็ยื่นพระให้กำเอาไว้แต่ติบอกว่าผมสังเกต
ดูนะก็ไม่ได้มีอาการเหมือนกับคนถูกผีปอบเข้าสิงนะ
แม่น้องบอกว่าเมื่อปีหกสอง น้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปหก
เรียนอยู่ที่อาคารใกล้กับป่าช้าอยู่อยู่น้องก็ร้องไห้จนครูต้องมาส่งที่บ้าน
แล้วก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่าถูกผีจับเข้าที่ขา
หลังจากนั้นลูกแม่มีอาการผิดปกติมาโดยตลอดเลยค่ะ
คล้ายกับผีปอบเข้าสิงไม่พูดไม่จากับใครช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ดิ้นทุรนทุรายร้องไห้ตลอดเวลาจนถึงขั้นเคยพยายามบีบคอตัวเองมาแล้ว
แม่พาไปหาหมอธรรมให้รักษาหมอธรรมบอกว่า
นี่คือผีปอบเชื้อเข้าสิง เป็นผีปอบต้นตระกูลอยู่ที่ลาว
นี่นะคะหมอธรรมบอกว่าผีปอบเนี่ยตามหาลูกสาวแม่มาเป็นสิบปีนะ

ทำให้เด็กเนี่ยถูกสิงร่างแล้วก็รักษาไม่หายหรอก
แล้วตั้งแต่นั้นมานะคะทุกครั้งที่ปอบเข้าสิง
น้องจะดิ้นทุรนทุราย แล้วญาติก็ต้องเปิดดนตรีอีสาน
ที่มีเสียงพินเสียงแคนให้ฟังค่ะ
เขามาตามหาน้องทำไมครับมาตามหาน้องจะมาอยู่นั่งจะมาอยู่ด้วยเพราะว่าน้องเป็น

ค่ะ เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
นำหามาหลายปี

ไม่มีใครเอาเลย

ผีไม่ใช่เถาแล้วมาอยู่น้ำเพิ่น

ทีมข่าวนะคะเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้นค่ะ

อยู่อยู่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

สุดท้ายเลยตัดสินใจนี่ค่ะเปิดยูทูปเปิดเพลงให้น้อง

ใจอย่างอื่นนะคะแล้วก็แบบอ้าวน้อง
เต้นกันไหมสักพักนึงน้องก็หยุดร้องแล้วก็หันมาสนใจมือถือค่ะ คือเท่าที่ทีม
เราสังเกตดูเนี่ยคิดว่าอาการของน้องลีเนี่ยไม่ได้เกิดจากปอบสิงไม่ได้เกิดจากผีสางอะไรแต่น่าจะเป็นความเครียดหรืออาจจะเป็นอาการทางจิตประสาทซะมากกว่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ต้องบอกก่อนว่าทางพ่อแม่เองเนี่ยก็คิดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันอยากที่จะพาน้องลีเนี่ย ไปรักษาไปหาคุค่ะณหมอไปปรึกษาจิตแพทย์เหมือนกันแต่ว่าน่าสงสารนะคะครอบครัวนี้ฐานะเขายากจน บ้านที่เขาอยู่เนี่ยคือเป็นบ้านบุงจากเหมือนกระท่อมนะคะแล้วก็มีชาวบ้านมีท อืม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำยังไงดีก็อยากจะเอาลูกไปรักษาเพราะว่าอยากให้ลูก หาย อืม ค่ะค่ะ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่าค่ะคุณแม่บอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษจากการหาข้อมูลเนี่ยเด็กพิเศษเขาก็จะมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องของอารมณ์โกรธที่จะ รุนแรงและบางครั้งก็จะทำร้ายร่างกายเหมือนที่แม่บอกว่าบางทีน้องบีบคอตัวเองอาจจะ เป็นลักษณะอาการของเด็กพิเศษก็ได้ควรจะพบแพทย์นะคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ